ไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับก็มีการโพสต์กันในโลกโซเชียล
แล้วก็มีการระบุว่าผู้หญิงคนนี้กำลังทำร้ายลูกของตัวเอง
ด้วยการทั้งบีบคอถีบหน้าแล้วก็จับกดน้ำ
เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นนะครับเพราะว่ามีการประบุว่าผู้หญิงคนนี้คือ
ไอดอลชื่อดังก็คือหมามีปลายฟ้า
หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักหมามีปลายฟ้าแต่บางคนก็รู้จักแล้ว
คือหมามีปลายฟ้าเป็นที่รู้จักกันในโลกออนไลน์นะครับ
หลังจากที่เธอเนี่ยเคยโพสต์คลิปทั้งฮาทั้งซึ้งเพราะเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวใช่ไหมคุณ

แต่แต่งหน้าแต่งตาเป็นผู้ชายมีหนวดมีคราวให้ลูกชายกราบในวันพ่อ
เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมปีที่แล้วปี หกสิบ แล้วก็ระบุข้อความว่า
วันพ่อปีนี้ลูกของหมามีปลายฟ้าไม่มีพ่อให้ไหว้เหมือนใคร
ซึ่งลูกก็รู้ว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ในชีวิตของลูกเลย
เพราะหมามีปลายฟ้าเชื่อว่าศักยภาพของตัวเองสามารถเป็นทั้งพ่อและแม่ในเวลาเดียวกัน
ให้ลูกได้เสมออยู่แล้วนะครับ
แล้วก็บอกมามีปลายฟ้าก็สัญญาว่าจะรักลูกตลอดไป
คือเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวและเธอก็มีการโพสต์เรื่องราวของเธอมากมายนะในโลก ออนไลน์ใช่ค่ะ
เธอก็โพสต์ชุดว่ายน้ำชุดอะไรนะที่เธอดูแลสุขภาพ
ซึ่งชื่อว่าหมามีปลายฟ้านั่นแหละ
ไหนว่ารักลูกนักรักลูกหนา
แต่ปรากฏว่าทำไมถึงทำกับเด็กคนนี้ ซึ่งเชื่อว่าเป็นลูกของหมามีปลายฟ้านะครับ
โดยคลิปคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่จะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้หรือหมามิปลายฟ้าเนี่ย
กำลังทำร้ายลูกชายตัวน้อยของเธอเอง
บีบคอทั้งตบหน้าทั้งถีบหน้าจับเอาผ้าล่ามคอแล้วกระชากไปกับพื้นห้อง
และที่รุนแรงที่สุดเป็นตอนที่จับหัวลูกชายกดน้ำจนร้องไห้
ก่อนที่จะถีบซ้ำเข้าที่ใบหน้าหลายต่อหลายครั้ง
แล้วก็ในช่วงที่เหตุการณ์เกิดขึ้นในคลิป เหมือนเป็นว่าผู้หญิงคนนี้ถ่ายคลิปเองนะ แล้ว อืม
เสียงของผู้หญิงคนนี้พูดตะคอกรุนแรงต่อลูกเป็นภาษาอังกฤษปนภาษาไทยสลับไปมา
จับใจความได้ว่าฉันเกลียดพ่อแกฉันเกลียดแก
พ่อแกมันไม่รับผิดชอบบราอีกเยอะเลยคุณ
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมาก
ถึงความไม่เหมาะสมในการแสดงพฤติกรรมแบบนี้กับเด็ก
คือคนเข้าไปถล่มเยอะแต่คุณผู้ชมฟังข่าวมาถึงตอนนี้ใจเย็นก่อนนะคะ
เพราะว่ามันก็มีแง่มุมหนึ่งของข่าวที่บางทีเห็นแป๊บเดียวแล้วด่าก่อนเลย

ถึงคลิปที่แชร์กันอยู่ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นมาตั้งนานแล้ว
ผู้หญิงในคลิปป่วยทางจิตในตอนนั้นซึ่งตอนนี้เขาพบจิตแพทย์แล้ว

ถ้าพวกคุณเป็นห่วงน้องมาช่วยให้กำลังใจคุณแม่
ประคับประคองจิตใจแม่ให้เข้มแข็ง
จะได้มีพลังใจในการดูแลน้องต่อไปนะครับ
คือคนมาให้ข้อมูลเยอะนั่นแหละก็บอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปเก่าจริงนะ
ส่วนเด็กผู้ชายในคลิปเนี่ยตอนนี้ไปอยู่กับคุณพ่อที่เป็นชาวต่างชาติแล้ว
แล้วจะขุดคลิปเหล่านี้มาโพสต์อีกทำไม
เพราะเขามีตั้ง๕๖คลิปนะครับ
ซึ่งหลังจากหลายคนทราบข่าวว่าแม่ของเด็กมีอาการป่วยทางจิตนะครับ
ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายนะฮะ
ก็เห็นใจครอบครัวนี้นะครับ
สำหรับมามิปลายฟ้าอย่างที่บอกไปเป็นที่รู้จักกันในโลกออนไลน์เยอะเลยนะครับ
แล้วก็ตอนนี้หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะตกลงแล้วใช่หมามีปลายฟ้าหรือเปล่า นะฮะแล้ว เขาบอกว่าที่เป็นแม่ของคนที่เคยมีอาการป่วยทางจิตเนี่ยเอ๊ะตกลงใช่คนเดียวกันหรือเปล่า เออค่ะ
แต่ทีนี้ในเพจดราม่าแอดดิกเนี่ยนะคะก็ออกมาบอกถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
บอกว่าเนี่ยเป็นคลิปเก่านะเด็กปลอดภัยแล้วพ่อดูแลอยู่
แล้วก็ฝากถึงคนที่เข้าไปตามถล่มเฟซบุ๊กของแม่ของน้องคนนี้

เพราะว่าจากข้อมูลที่แม่ของเด็กโพสต์ก็คือเขาไปพบหมอเรื่องเกี่ยวกับโรคจิตเวชอยู่
และมีปัญหาค่ะเรื่องของการควบคุมอารมณ์ไม่ได้
กรณีแบบนี้เนี่ยนะคะทางเพจดราม่าแอดดิกบอกว่าอย่างแรกเลย

ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปรุมถล่มแม่เด็กเอาแม่เด็กมาประจานเนี่ย
สิ่งแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
มันอาจจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้สถานการณ์ต่างมันยิ่งแย่ลงไปกว่าเดิมอีก
ดังนั้นทางเพจก็เลยบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ย
หยุดเข้ามาแสดงความคิดเห็นในทางลบก่อนนะคะ
เราก็เข้าไปดูนะก็เพราะว่าสมาชิกเฟซบุ๊กหมามีปลายฟ้าเนี่ย
เคยโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คของตัวเองเมื่อเดือนเมษายน
ว่าเมื่อหมามีปลายฟ้าขอพบจิตแพทย์ก็ได้ไปพบจิตแพทย์
โดยเธอได้ระบุว่าถูกแล้วค่ะอย่าเพิ่งตกใจกันไป
มามิปลายฟ้าไม่ได้เป็นบ้าอย่างที่หลายคนเข้าใจ
ว่าพบหมอจิตแพทย์คือคนบ้าหรือจิตไม่สมประกอบนะคะนะครับ
สิ่งที่ใหม่มีปลายฟ้ากำลังเจอมันแย่มาก
และกำลังหาทางออกให้ตัวเองอย่างดีที่สุด
เมื่อเราทุกข์เราต้องหาคำตอบแต่ถ้าหาแล้วมันไปไม่ถูกทาง
หมามิจึงเลือกที่จะขอเข้าพบหมอจิตเวทแบบไม่อาย

ค่ะ อันนี้เป็นโพสต์เก่าที่ หมามีปลายฟ้าเขาเคยโพสต์ไว้เหมือนกัน